มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มีอีกหนึ่งเหตุการณ์คือที่คอนโดฮะ

เขาบอกครั้งนี้คุณก็เห็นวิญญาณแบบตรงเลยล่ะ

ก็มันเป็นผู้ชายสองคน

อันนี้ก็ประมาณ ถัดจากนี้ก็ประมาณสิบ สิบเอ็ดปีอะไรเนี่ยแหละค่ะ

แล้วเขาก็คนนึงอยู่ที่ปักประตูห้อง คอนโดที่อุ้มอยู่นะ
แล้วคนนึงเขานั่งอยู่กับข้างที่นอนอุ้ม

เขาก็บอกอุ้มว่าให้ช่วยที
ญาติไม่มีใครรู้ว่าเขาตายอยู่ที่นี่

ซึ่งคุณรู้เลยว่าสิ่งที่คุณเห็นนั้นไม่ใช่คน

แล้วนี้เขาก็บอกว่าให้ช่วยหน่อยเขาเป็นกรรมกรอยู่ที่นี่
ไม่มีใครติดต่อเขาได้แล้วก็ไม่มีใครรู้อะไรเลย

อ้าวถ้าถ้าตาอยู่นี่จริงอุ้มก็ตั้งคำถามกับเขานะคะ
บอกว่างั้นหนูถามจริงสิว่าหนูหนูเดินแก้ผ้าในห้องอะพี่เห็นหนูไหม

หนูเลยเฮ้ย เอาแล้วไง
แล้วแล้วทีนี้อุ้มได้ยินเสียงไก่ขัน
ผู้ชายคนที่อยู่หน้าประตูห้องอะเขาก็บอกว่า
เฮ้ยเร็วๆจะหมดเวลาแล้ว
คือหมายถึงกำลังจะเช้าเหมือน ที่เรา จะ จะ

คุณกำลังจะบอกว่าผีก็มีเวลา

ถ้าสมมุติพระอาทิตย์ขึ้นปุ๊บเขาจะต้องกลับแล้ว

เพราะว่าพอผู้ชายที่อยู่ประตูห้องเขาพูดบอกว่า

เหมือนเสียงไก่ขันแบบแจ้งอะ อ่า
เขาก็เดินเดินเดิน

อุ้มก็ทำบุญถวายสังฆทานให้เขาเหมือน

ใช่ค่ะเราก็ไม่รู้ว่ามัน แล้วเป็นใคร ว่าเขาเป็นใคร
แล้วตึกนี้สร้างมากี่ปีแล้วแล้วถามว่า ใครจะเชื่ออุ๊บบ้าง

ก็คือเหมือนกับมาดีๆมาบอก มาขอให้ ช่วย นะฮะ มาดีๆมาพูดอ่ามาขอให้ช่วย
แต่ที่คุณเจอประจำเนี่ยนะฮะก็คือเป็น หลานชายของคุณ

เห็นคุณ ผูก คอตายทำไมก็ถึงเสียชีวิตฮะผูกคอ ตาย

เมื่อเดือนกรกฎาที่ผ่านมานี่เองค่ะ

ก็หลังจากที่เขาเสียชีวิตใช่ไหมคะ
ก็สามวันแรกมาเป็นกลิ่น
ก็เลยบอกเขาว่าถ้าจะมาหาอาให้มาดี

มั่นใจว่าเจอแน่เจอกันแน่ ต้องเจอกันแน่

แล้วพอหลังจากที่เผาศพ ไปเอากระดงกระดูกอะไรเข้าไปลอยเรียบร้อยแล้ว
ประมาณวันที่เป็นวันถัดมาที่เป็นวันโกนวันพระ
เขามาเป็นเงาให้อุ้มเห็นก่อนเข้าห้องน้ำ
แล้วคราวนี้อุ้มกลับเข้าห้องไปเข้าไปนอน
เหมือนเขาจะบอกให้รู้ว่าเขามาหาที่ที่ที่หน้าบ้านอะมันจะเป็นโต๊ะมีม้าเป็น
หินอ่อนวางไว้ ค่ะแล้วก็มีแม่กุญแจเนี่ยวางอยู่ ไม้หินอ่อน
คืออุ้มนอนอยู่เนี่ยอุ้มได้ยินเสียงลากแกรกแกรกแกรกอย่างนี้ใช่ไหม
ลากกุญแจ ลากกุญแจเอออุ้มก็เลยยังไม่มั่นใจ
พอเสร็จ เสียงลากเก้าอี้แบบลากว่ามีคนลากเก้าอี้อยู่อย่างเงี้ยดังอีก
แล้วเพราะอะไรถึงได้ยินเสียงนั้นเพราะว่าคืนนั้นฝนตก
แล้วหลังคาบ้านอุ้มอะตรงนั้นอะมันรั่วใช่ป่ะ
แล้วเจ้าแป๊ะเนี่ยเขาจะนอนหลานอุ้มชื่อแป๊ะนะคะ
เจ้าแป๊ะเนี่ยเขาจะนอนอยู่ตรงเตียงนอนตรงเนี้ยแล้วฝนอะมันน่าจะกระเซ็นใส่เขา
ความรู้สึกอุ้มนะ ที่เขาทำให้อุ้มได้ยินเนี่ยเขาก็เลยพยายาม ให้ให้ให้อุ้มเนี่ยลุกออกจากห้องไปดู
แล้วพออุ้มลุกออกไปดูจริงๆอะ แต่ขอโทษนะอุ้มไม่ได้ยินเสียงฝนตกนะ
แต่พออุ้มออกไปหน้าบ้านถึงได้รู้ว่า ฝนตก ฝนตก
แล้วฝนมันกระเด็นใส่ที่เตียงนอนที่มันเคยนอนเล่น
ก็คงจะให้เอาเก้าอี้เนี่ยลากมาเพื่อที่จะให้เอากระมังมาลองน้ำเพื่อไม่ให้กระเด็นใส่

แล้วเวลาคุณจะสื่อสารกับเขาคุณสื่อสารได้ไหม?

ก็คือ อุ้มเวลาอุ้มนอนก็จะบอกหลานว่าให้มาแบบไหนให้มา ก็ก็จะมา ดีๆอะ เขามาไหม สมมุติว่าเอางี้ผมถามคุณหน่อยณวันนี้คุณคุณเห็นโดยที
ไม่ได้อยากจะเห็นคือเขามาเข้าฝันมาอยู่ในครึ่งหลับครึ่งตื่นมาทำเสียงมานู่นนี่ไม่ว่าจะเป็นหลานคุณหรือคนอื่นๆก็ตามแต่
มารถที่จะกำหนดจิตของคุณ เชิญเข้ามาคุยคุณเนี่ยคุณทำได้ไหมคุณสามารถเรียกผีมาคุยกับคุณได้ไหม
ไม่สามารถเรียกใครได้ อ๋อแล้วแต่ว่าใครอยากจะเข้ามาคุยกับเรา ใช่
คุณรู้ได้ยังไงในเมื่อคุณยังไม่เคยลอง เขาก็ไม่คิดจะลองหรือเปล่า
ไม่คิดจะลองไงคะ ลองสิ
มันเหนื่อยนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะมาแบบไหน มาดีเราก็ไม่เหนื่อย
ถ้ามาไม่ดี อย่างล่าสุดที่อุ้มเจอที่ทุ่งแสลงหลวงเนี่ย
เมื่อตอนปีใหม่ที่ว่าไปเที่ยวมา

อุ้มเนี่ย ไปพักเต็นท์ใช่ไหมคะ อ่าแล้วก็ไปเดินเข้าห้องน้ำ อืม
แล้วเต็นท์เต็นท์กับที่กับกับห้องน้ำเนี่ยมันจะ เดินอย่างนี้เลยใช่ไหม อืม
แล้วอุ้มอุ้มอุ้มก็ไม่เดินตรงนะ อุ้มดันเดินไปข้างหน้าข้างหน้าที่พักของอุทยานอืม
ก็ไม่รู้ไปยืนอยู่ตรงนั้นทำไม อืม
แล้วพอกลับมาที่ที่พักที่คุยเล่นกันเนี่ยอุ้มเป็นคนกินเหล้าเพียวๆนะคะ
แต่ตอนนี้อุ้มเลิกแล้วอุ้มเลิกแล้วเพราะว่าอุ้มเป็นโรคหัวใจ
อุ้มก็ พอกินเหล้าเพียวแล้ว อุ้มรู้สึกว่ากินไปแค่สองสองแก้ว
ทำไมอุ้มถึงเหนื่อยอย่างนี้ซึ่งจริงๆแล้วอุ้มจะเป็นคนกินไหนกินกันกินยันเช้าก็ยังได้
แต่คราวนี้อุ้มกลับเหนื่อย อุ้มก็เลยไปนอนในเต็นท์คนเดียว
แล้วพอนอนเนี่ย มีความรู้สึกแน่นขึ้นมาอีกแล้วอุ้มก็เลยลืมตาขึ้น
อุ้มเห็นคนแก่ ไม่ใส่เสื้อ แล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นทรงโบราณ
มากดทับตรงลิ้นปี่อุ้ม เอามือกดทับลิ้นปี่อุ้มใช่ค่ะ อุ้ยกดทับคือเอามือกด
แล้วคราวนี้อุ้มรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออกคือแน่นมาก
พออุ้มตั้งสติได้ว่าอุ้มโดนอีกแล้วอุ้มก็เลยบอกว่าขอโทษ
ถ้าอุ้มไปสัมผัสหรือไปทำอะไรที่ผิดหรือไปอะไรมาอุ้มขอโทษขอโทษขอโทษ
แล้วตาคนนั้นเขาก็ค่อยลุกหายไปจากเต็นท์
โดยที่คุณไม่รู้ว่าเขามากดคุณเพราะอะไรด้วยซ้ำไป

ทุกครั้งที่คุณสัมผัสกับวิญญาณชีวิตคุณจะอ่อนแอลง
ใช่ค่ะมันจะเกิดการเจ็บป่วยเป็นนู่นเป็นนี่อยู่
แล้วทำให้อุ้มรู้สึกท้อและเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้อุ้มไม่อยากไปเที่ยวต่างจังหวัด
ไม่อยากไปไหน ใช่ เจอทุกที
แล้วเคยถูกหงถูกหวยบ้างไหมเคยเขามาบอกให้ถูกหวยมีบ้างไหม
ไม่เคยขอหวยนะคะแต่ถามว่าเคยถูกหวยไหมเคย
แล้วก็มีแบบว่าฝันนะมีการเตือนเตือนล่วงหน้า

อย่างก็คือมีพ่อของลูกนะคะ ตอนนี้เราแยกกันอยู่แล้วอือฮึ
อุ้มฝันเห็นว่าเขาถูก รถชนขับมอไซค์รถชน

สะดุ้งตื่นเลยค่ะแล้วพ่อของลูกเนี่ยแหละก็เป็นคนกอดอุ้มไว้

ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ค่ะเขาเกิดอุบัติเหตุเลยค่ะ

โดนชนจริงๆ เป็นไงไหมฮะใช่ค่ะ
ฐานกระโหลกศีรษะล้าว

คุณคุณเคยเห็นดวงวิญญาณเคยเห็นผีมาก่อน

ไม่เคยเห็นแต่กลัวผีเลย
แต่พอหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นมา

เคยไปปรึกษาหมอดูว่าวิธีไหนที่เราจะแบบว่า รับ

คืออุ้มถือว่าถ้าถ้าตรงนี้อุ้มเกิดมา
เพื่อที่จะต้องเหมือนเป็นการใช้ กรรมหรืออะไร หรือช่วยเขา ช่วยเขา
อุ้มโอเคแต่ขอให้มาดี
แต่มาแล้วต้องไม่ให้อุ้มต้องป่วยเจ็บอย่างนี้นะ
เพราะว่าเนี่ยจากที่อุ้มรู้สึก
ที่อุ้มว่าอุ้มเป็นโรคหัวใจครั้งนี้
อุ้มนึกถึงคนแก่ที่ทุ่งแสลงนะคะ

อาจจะเป็นกรรมเป็นเจ้ากรรมที่มาเจอกับอุ้ม
แล้วทำให้เกิดว่าอุ้มเป็นโรคหัวใจ
แม้กระทั่งคุณ เห็นวิญญาณ

แต่ก็คุณเคยโดนทำของใส่เหมือนกันเหรอ อ๋อเคย

ตอนนั้นรู้สึกจะช่วงประมาณ
มีน้องกายยี่สิบสี่ยี่สิบห้าได้

คือ มันเกิดเหตุโดยที่ว่าอุ้มเนี่ย

เห็นใครคนรอบข้างเนี่ยเป็นผีหมด

เป็นคนที่เห็นผีอยู่แล้วเป็นคนที่เห็นดวงวิญญาณอยู่แล้ว อ่าอ่า
แต่คุณกำลังจะบอกว่าถ้าคุณเห็นใครรอบตัวคุณเนี่ย

ใช่แล้วกลายเป็นกลัว เสร็จแล้วทุกคนเขาก็
คนที่บ้านเนี่ยเขาก็หาว่าอุ้มเป็นบ้า
แต่อุ้มมั่นใจว่าอุ้มต้องเป็นอะไรสักอย่าง
เลยบอกว่าอุ้มขอไปทำสมาธิที่วัด

หลวงพ่อเขาอะแหละ พระอาจารย์แหละว่า
หลวงพ่อเรื่องที่ทำของเนี่ยมันมีจริงไหม
หลวงพ่อเขาบอกว่ามันมีนะโยม

แล้วเชื่อไหมว่าอุ้มเห็นจริง เห็นอะไร?

แล้วให้ให้น้ำอุ้มกินอยู่ทุกวัน

แต่ว่าสาเหตุที่เพราะอะไรคือ
เขาเคยขอยืมเงินอุ้มสี่หมื่น อ่า

วิธีปฏิบัติสมาธิแล้วก็แผ่เมตตา
แล้วก็อโหสิกรรมตามที่หลวงพ่อเขาแนะนำ อืม

แหละ ขาวใสปกติ เหมือนกลับมาสภาพเดิมอะค่ะ ปกติเลย
เพราะฉะนั้นคนที่โดนของจริงแล้ววันนี้คุณลองไปถือศิลป์

สิ่งที่เขาทำเนี่ยทุกวันนี้คนคนนั้นน่ะ
ตอนนี้อุ้มอโหสิกรรมให้เขานะ

คนทำของถึงเวลาของมันจะกลับไปหาตัวเอง

จากไม่เคยเห็นดวงวิญญาณ
ไม่เคยเชื่อเรื่องผี สาง นางไม้ กลัวซะด้วย

วันนี้สิ่งที่คุณเห็นจากดวงวิญญาณทั้งหลาย

ก็ อยากจะบอกอยากจะเตือนว่า
ก็คือทุกอย่างต้องใช้สติในการตัดสินใจ
อย่าใช้คำว่าประชด

เพราะผลที่ตามมามันจะไม่ดีเลย

เอาละครับนั่นคือเรื่องราวของคุณอุ้มนะฮะ

ช่วงหน้าพิเศษจริงครับ

การแก้ปีชงที่ถูกต้องจะเป็นยังไง